ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านมาดู
ขุมทรัพย์ทรัพย์สินของวัดพระธรรมกายกันหน่อย

เราพาคุณผู้ชมไปเปิดหนึ่งขุมทรัพย์ของวัดพระธรรมกายมาเมื่อวานนี้

ของมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับ
ซึ่งวันนี้ยังมีอีกสองขุมทรัพย์หรือว่าสองมูลนิธิครับ

ก็คือมูลนิธิตะวันธรรมกับมูลนิธิธรรมกายครับ
คุณผู้ชมครับมาเริ่มดูกันก่อนที่มูลนิธิตะวันธรรมครับ
ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้ามร้อยสี่สิบเก้า ครับ
ที่ตั้งอยู่ที่หมู่แปดตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวงที่ปฐุมธานี
ตั้งแต่วันที่ก่อตั้งคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ครับ

ทรัพย์สินสะสมทุนสะสมของมูลนิธินี้มีมากถึง

แต่ว่าจุดเริ่มต้นมีเพียง ห้าแสนบาทเท่านั้น
ปีผ่านไปมีทุนสะสมมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ
วัตถุประสงค์หลักของมูลนิธินี้ก็คือว่า
มีไว้เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนา
แก่พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไป
ผ่านวิธีการต่างผ่านสื่อทุกแขนงครับ
แล้วก็ส่งเสริมการผลิตและจำหน่ายสิ่งพิมพ์และผลิตภัณฑ์
ธรรมะตำรามเรียนเอกสารและสื่อการเรียนการสอน
จัดสร้างบำรุงศูนย์ฝึกอบรมปฏิบัติธรรม
สถาบันค้นคว้าวิจัยหลักธรรมและคำสอนดั้งเดิมในพระพุทธศาสนา
จัดสร้างบำรุงรักษาสถานที่การศึกษาและสอนศาสตร์หลายแขนงต่างครับ
จัดมอบรางวัลตะวันธรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้ที่มีคุณธรรม
แล้วก็เป็นการยกย่องเชิดชูคุณธรรมแก่บุคคลทั่วไปครับ
เมื่อเราไปเจาะลึกในสินทรัพย์พบว่า
มูลค่าสินทรัพย์หมุนเวียนเป็นเงินสดแล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสดมีจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับ
สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนได้แก่ที่ดินอาคารจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทไม่มีหนี้สิน
อีกหนึ่งขุมทรัพย์ไปต่อกันที่มูลนิธิธรรมกายครับที่มีการจดทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เดิมเนี่ยใช้ชื่อว่ามูลนิธิธรรมประสิทธิ์ตั้งอยู่ที่ตำบลครองสามอำเภอครองหลวงปทุมธานีเหมือนกันนะครับ
มูลนิธิธรรมกายนี้ถือว่าเป็นมูลนิธิที่มีความเก่าแก่มากที่สุด
ในบรรดามูลนิธิเครือของวัดพระธรรมกาย ระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปีที่มีการก่อตั้งขึ้นมามีทุนสะสมอยู่ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท
จากทุนเริ่มแรก สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับวัตถุประสงค์ของมูลนิธิธรรมกาย
คล้ายคลึงกันกับมูลนิธิตะวันธรรมนะครับโดยเน้นการก่อสร้างและบำรุงรักษาวัดพระธรรมกาย
พร้อมส่งเสริมผู้มีคุณธรรมโดยจัดมอบรางวัลธรรมกายให้ด้วยครับ
ทรัพย์ของมูลนิธิแห่งนี้มีทุนจดทะเบียนรวม สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทแบ่งเป็น
ทรัพย์หมุนเวียนประเภทเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
และเงินทุนเป็นเงินลงทุนระยะสั้นอีกเกือบหนึ่งล้านบาทครับ
ขณะที่สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนได้แก่ที่ดินอาคารและอุปกรณ์
มีมูลค่าสามร้อยสิบห้าล้านบาทไม่มีหนี้สินเลยครับ
ข้อมูลที่ได้นำเสนอให้คุณผู้ชมไปทั้งหมดนั้นก็คือ
มูลนิธิที่มีการจดทะเบียนในจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งมีมูลค่าสินทรัพย์รวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
หลังจากนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะนำเสนอข้อมูลของ
มูลนิธิที่มีความเชื่อมโยงกันกับวัดพระธรรมกาย
ในจังหวัดอื่นให้กับคุณผู้ชมรับทราบต่อไป
ติดตามให้ดีกับหน้าจอของไทยรัฐทีวีนะครับ